ใครนะอยากจะชอบทานอะไรที่แบบเป็นหอยทอดกรอบ
วันนี้คุณผู้ชมมีแนะนำด้วยนะคะกับหอยทอดเด็ดนะคะที่อยู่ย่านตลาดน้อย
การันตีความอร่อยมายาวนานแล้วคุณผู้ชม
ถ้าอยากรู้ว่าร้านนี้คือร้านอะไรอยู่ที่ไหนตามไปชิม
แดงราชาหอยทอดมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ
ของเราหอยใหญ่แล้วก็สดแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ร้านแดงราชาหอยทอดนี้สูตรมาร่วมร้อยปีแล้วค่ะ
แล้วเริ่มต้นมาจากของพ่อคุณเจริญหงสริภักดี
เราเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วนอกจากเขาปิดตัวจากร้านเผยอิงมา
เราก็เลยมาขายที่นี่อยู่ที่นี่ก็ร่วมเกือบห้าสิบกว่าปีแล้ว
รวมไปแล้วเบ็ดเสร็จก็เปิดเป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ชื่อป้ายร้านนี้จริงๆสมัยก่อนเขาก็ไม่มีชื่อนะคะ
หม่อมถนัดศรีท่านไปชิมอาหารที่เราไปออกนอกสถานที่

ทีแรกว่าใช้ชื่อแดงเฉยค่ะแดงละหอยทอด
เขาบอกเอ้ย เปลี่ยนเป็นละกันชื่อเป็นว่าแดงราชาหอยทอดดีกว่า
จะได้ดูแล้วสมสมกับหอยเราตัวใหญ่ด้วยค่ะ
หอยของเราจะต้องคัดไซส์เท่ากันเท่ากัน
แล้วความสะอาดของหอยต้องต้องสะอาดด้วย
และอย่างไอ้อย่างหอยนางรมเนี่ยเราก็ดูมาจากชนโดยตรงเลยนะคะ

เพราะถ้าหอยซื้อตามตลาดนี่มันจะไม่ดีเลย
มันอาบฟอร์มาลินแล้วความสะอาดของหอยก็ต้องสดแล้วก็สะอาดเป็นหลัก
ของเราก็จะมีหลักๆคือหอยทอดนะคะ
ที่ทอดแบบแป้งกรอบธรรมดา

หลวงด้วยกันคือทอดแป้งกรอบ
แล้วก็เอาหอยนางรมอยู่ข้างบนเขาเรียกเหมือนกับผัดออส่วน

แป้งกับไข่จะนิ่มๆรวมกัน

คือทอดหอยทอดเสร็จแล้วก็จะมีหอยนางรมอยู่ข้างบน

ร้านเราวันหนึ่งใช้หอยประมาณ ยี่สิบกิโลได้ค่ะต่อวัน
ของเราทอดด้วยแป้งสูตรโบราณกรอบนอกนุ่มใน
ถ้าไม่อร่อยจริงเขาคงไม่ติดตามมาถึงทุกวันนี้
กินมาตั้งหลายสิบปีแล้วใช่
ใช่ อันนี้ต้นตำรับกินแล้วมันอยากกินอีกอะ

เห็นคนเยอะก็เลยมาลองมาสั่งทานดูนะคะ
แป้งกรอบดีค่ะกรอบใช้ได้
แต่อส่วนเขาก็ทำแบบแป้งเหนียวๆโอเคนะคะ
แม่พามาทานค่ะเป็นมาครั้งแรก
แม่บอกว่าอร่อยค่ะ ก็เลยลองมาชิม
อร่อยค่ะ หอยตัวใหญ่ อร่อยยกนิ้วให้เลยค่ะ
ค่ะหอยทอดธรรมดาก็ธรรมดานี่ก็จานละห้า

แต่ถ้าเป็นหอยนางลมไม่ว่าอ่อหลัวหรืออ่อส่วน
ก็เจ็ดสิบพิเศษร้อยหนึ่ง
ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ
ร้านของเราอยู่ตรงซอยสุกรหนึ่งตรงข้ามวัดไตรมิตรนะคะ

จะเว้นอยู่เสาร์สุดท้ายของเดือนหยุดหนึ่งวันค่ะ
เปิดเก้าโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองค่ะ
ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ
มาทานได้นะคะของเราทั้งสดทั้งใหญ่
และอร่อยด้วยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบเมนูแบบนี้ไปกันได้นะ
จะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน น้ำลายไหล